ท่านผู้ชมครับมาดูเรื่องของตำนานรักนะครับ
ตำนานรักที่ในยุคสมัยนี้
หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้โหหายาก
แต่ว่ายังมีอยู่นะฮะแล้วผมเชื่อว่ายังมีอยู่เยอะด้วยนะครับ
เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเรื่องราวได้ปรากฏออกมา
เพราะว่าข่าวสารในปัจจุบันบางทีเราก็เห็นแต่เรื่องที่แบบ
เรื่องเครียดเรื่องน่ากลัวเรื่องน่าเศร้านะครับ
แต่เรื่องนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เราไปตามมาเพื่อนำเสนอให้ท่านชม
และขอบอกไว้ก่อนว่าได้รับการอนุญาต
จากลูกหลานของอากงอาม่า

ทั้งคลิปทั้งภาพนิ่งทั้งบรรยากาศในงานศพ

แต่ลูกหลานบอกว่าเอาละอากงอาม่าท่านก็เสียแล้ว
อายุเก้าสิบแต่รักกันมาก
วาระสุดท้ายก็ยังตายพร้อมกัน
เลยอยากเผยแพร่เรื่องนี้เพื่อให้รู้ว่า
ตำนานรักที่แท้จริงเนี่ยมีอยู่จริง
นะครับอากงอาม่าที่ผมพูดถึงก็คือสองท่านนี้ฮะ

อยู่กันมาจนอายุเก้าสิบอะค่ะ
ลูกหลานบอกไม่เคยห่างกันเลยเนี่ย

ดูแลกันหาข้าวให้กิน

จำเป็นจริงไม่เกินห้าวัน
ล่าสุดเสียชีวิตพร้อมกันวันเดียวกันเลย
เดี๋ยวเล่าเรื่องราวให้ฟังนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นภาพที่บอกเล่าถึงเรื่องราวความรักของอากงอาม่าสองท่านนี้นะครับ

ชาวปากน้ำปราน จะรู้จักกันดีในชื่อ เจ็กลักกับยายซิม
ซึ่งคอยดูแลกันมายาวนานรักกันมาก
และจนถึงวันสุดท้ายที่อากงสิ้นใจตามอาม่าไป
เพราะได้เจอกับตัวเองถึงได้เชื่อจนหมดใจ
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อากงกับอาม่าจากไปในวันเดียวกัน
เป็นปรากฏการณ์ที่น่าเหลือเชื่อ
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นเยอะแยะไปหมด
ชื่นชมในความรักของอากงที่มีให้กับอาม่า
ขนานนามว่าเป็นรักแท้ที่มีอยู่จริง
ส่วนนี้คือ บรรยากาศ งานศพนะครับของอากงอาม่านะครับ
คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
เราลงพื้นที่ไปที่อำเภอปรานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันนะครับ
ไปคุยกับครอบครัวของอากงอาม่าคู่นี้
ตั้งศพสวดพระอภิษฐรรมศพอยู่ที่วัดปากคลองปราน
สถานที่ตั้งสวดศพของทั้งคู่นะครับ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
ของลูกหลานแล้วก็คนที่มาร่วมงาน
แต่อีกมุมนึงมันก็เป็นไปด้วยความอบอุ่น
เกี่ยวกับภาพแห่งความทรงจำแห่งรักแท้ที่ทั้งคู่มีให้กัน
ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ การลงพื้นที่ไปในครั้งนี้นะครับ เราขอยืนยันกับทุกท่านว่าทางครอบครัวของอากงอาม่า อนุญาตให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีถ่ายภาพในงานศพ ได้คลิปภาพของทั้งสองท่าน
ตอนที่มีชีวิตอยู่มาเผยแพร่ได้ด้วยความเต็มใจของลูกหลานเลย

นี่ลูกสาวเขาเอาคลิปมาให้เราดู

อาม่าไปโรงพยาบาลอากงก็รอทุกวัน
ช่วงหนึ่งเวลาที่เข้าโรงพยาบาลกันนะ
พอกลับมาอากงก็ดีใจนะครับ
ลูกสาวของอากงอาม่าชื่อว่านางสุรางวงรัตนการนะครับ

ก็ด้วยความโศกเศร้าก็ยังมีน้ำตาอยู่นะครับ

ไปไหนมาไหนนี่จูงมือกันตลอดนะคุณเขียนมาสอน
วันเกิดทุกปีก็จะคอยเปิดปฏิทินดูว่าเออตรงกับวันไหน
แล้วก็ลงมือผัดหมี่เตี๋ยวนะฮะ
ประเพณีคนจีนให้กินกันเองกับมือ
คนจีนเชื่อว่าถ้ากินเส้นหมี่

เวลาหน้าหนาวนี่จะไปต้มน้ำร้อนให้กันนะ
สมน้ำร้อนทิ้งเอาไว้แล้วก็ให้อาบกัน
ต้องรอกินข้าวพร้อมกันทั้งตอนเช้าตอนเย็น
ไม่เคยทิ้งไม่เคยห่างกันไปไหนเลย
ห่างกันอย่างมากที่สุดเนี่ยที่เคยเห็นพ่อแม่ห่างกันเนี่ย

พ่อเนี่ยรักแม่มากดูแลแม่มาตลอดตั้งแต่จำความได้
จนถึงวันที่เสียชีวิตกันเนี่ยก็ไม่เคยละทิ้งกันเลย

จนกระทั่งวันหนึ่งครับลูกสาวของอากงอาม่าบอกว่า
ในช่วงก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยแม่ต้องเข้าโรงพยาบาล

คุณแม่หรือว่าอาม่าเข้าโรงพยาบาลนานยี่สิบวัน

พ่อเริ่มถามหาแล้วแม่ไปไหน
ถึงขั้นที่คิดว่าสงสัยลูกหลานจะโกหกเราซะละมั้ง
ภรรยาเราเสียชีวิตแล้วหรือเปล่าเนี่ย

ไม่กินข้าวไม่กินน้ำอาการสุดลง

อาม่าก็มีกำหนดที่ว่าจะออกจากโรงพยาบาลแล้วนะ
หมอบอกว่าก็น่าจะไปพักฟื้นอะไรที่บ้านได้แล้ว
แต่เหมือนกับลูกบอกว่าเหมือนกับทั้งคู่เขาสื่อถึงกันได้
เพราะพอพ่อตอมใจอยู่ที่บ้านพ่อก็ต้องมาเข้าโรงพยาบาล
วันที่แม่จะต้องออกจากโรงพยาบาลเนี่ยแม่ก็ซุดลงไปอีก

ใช่นะแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลพร้อมกันทั้งคู่เลย
เขาเป็นห่วงทุกอย่างไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะไม่ให้ม่าฆ่าสายตาไปไหนเลย
เขาจะห่วงอยู่ตลอดเนี่ย
แล้วพอไปที่ครั้งนี้ที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็เลยเป็นห่วงเขาก็คิดว่าลูกโกหก
เขาก็เลยเครียดแล้วก็ไม่กินข้าวไม่กินอะไรเลยเขาเหมือนเขาตอมใจอย่างนี้
เขาตอมใจจริงจนสู้แล้วก็ต้องผ่าแล้วก็ชวนไปโรงพยาบาลเขาก็ไม่ไป
เพราะเขาคิดว่ายังไงเขาก็ไม่ไปเขาต้องรออยู่ที่บ้านจนเหมือนเวลาเหมือนเขาจะรู้หรือเปล่าเขาไม่รู้เขาก็เลยให้ลูกมาพาไป
พาไปโรงพยาบาลแต่ไม่ได้พาไปเยี่ยมม่าเหมือนอาการเขาไม่ได้กินข้าวไม่ได้ทำอะไรอย่างนี้ก็เลยสุด
สุดก็เลยพาไปเพื่อไปให้น้ำเกลือ พอเวลาแม่เนี่ยก็จะออกวันจันทร์แล้วเพราะว่าไปอยู่ยี่สิบกว่าวันน่ะแม่เนี่ยหมอนัดแล้วว่าให้ออกวันจันทร์ได้แล้ว
แต่พอเวลามะเตียเข้าวันเสาร์ เขาเพื่อจะได้ไปหาแม่หาแค่ไม่ได้ว่าไปหาด้วยตัวเขาเองเนี่ยคือไปหาแบบให้พาเขาไปหาหมอเพื่อจะได้ไปอยู่ใกล้กันอะไรเงี้ย
แล้วแม่ก็เลยสุดต่อพอรู้เขาไม่รู้ว่าเตียเข้าอะเหมือนเขาจะซื้อกระแสจิตถึงกันจากออกจากโรงพยาบาลได้ก็ออกไม่ได้
หมอที่นัดให้ออกวันจันทร์ก็ออกไม่ได้เพราะว่าเหมือนซื้อถึงกันแม่ก็ซุดลงเตียก็ซุดลง

จริงลูกสาวเขาบอกว่าวันที่แม่หรืออาม่าสิ้นใจเนี่ยนะคะ
คือตีสาม หกมิถุนายน
ลูกหลานก็จัดพิธีรดน้ำศพบรรจุใส่โลง
พอเอาศพไปตั้งทำพิธีอะค่ะ
ทางโรงพยาบาลโทรศัพท์มาบอกว่า
คุณพ่อหรืออากงเสียชีวิตแล้วนะ
โมงเย็นคือวันเดียวกันต่างเวลากันเท่านั้นเอง
ทางครอบครัวก็เลยบอกว่าเชื่อว่าที่ต่างเวลากันเนี่ย
เหมือนกับอากงอยากจะให้ลูกหลานจัดงานอาม่าให้เสร็จเรียบร้อยก่อน
กงคือทนยอมทรมานรอก่อน
ให้จัดพิธีอาม่าให้เสร็จก่อนอากงค่อยสิ้นใจ
ทุกครั้งเนี่ยนะคะอากงจะพูดกับอาม่าตลอดว่า

เหลือเวลาไม่มากแล้วนะเพราะทั้งคู่อายุเยอะก็จะคุยกันแบบนี้ค่ะอยู่ด้วยกันไปก่อนนะ เขาคุยกันก่อนที่จะไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาบอกแม่ว่าเนี่ยให้เรารักกันนานๆนะเรา
อยู่ด้วยกันอีกไม่นานแล้วก็จะต้องไปอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพูดถึงขนาดอย่างนี้เลยแล้ว
เตียนี่ก็ดีมากมากเลยกลัวลูกหลานจะลำบาก วันที่เอาศพแม่มาตอนแม่เสียตีสามของวันที่หก พอเอาศพแม่มาปุ๊บแล้วซีเหมือนเตียเนี่ย
เขาจะทรมานมากเลยแต่เขาเก็บความรู้สึกของเขาที่
นอนอยู่ในโรงพยาบาลแล้วทรมาน รอให้แม่ทำพิธีเสร็จหมดปุ๊บ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาศพลงเอาขึ้นตั้งแค่ขึ้นตั้งปุ๊บ
ทางนู้นโทรมาบอกแล้วว่าเตียไปแล้ว โอ้โหเขารักลูกหลานมาก
ที่กำลังทำลูกหลานก็จะต้องแบ่งไปที่นู่นก็ต้องมานั่งภาวะผง เตียยอมเจ็บปวดทรมานยอมให้ทำตรงนี้ให้
ซึ่งคนที่โพสต์เรื่องราวนี้นะคะคือหลานสาว
นางสาวเพชรัตน์วงรัตนการค่ะก็โพสต์เรื่องนี้นะคะ
เขาบอกว่าก็อยากโพสต์เรื่องราวความรักของอากงอาม่า
อยากจะให้ทุกคนได้รับรู้ว่าโลกใบนี้รักแท้มีอยู่จริง
เพราะเธอเองสัมผัสกับตัวทุกครั้งที่ทั้งคู่มีชีวิตอยู่
รู้เลยว่ารักกันมากจริงคืออากงจะปากแข็ง
จะไม่พูดว่ารักไม่บอกรักไม่คิดถึงไม่รักหรอก
คิดถึงอาม่าหรอกแต่ทุกครั้งเนี่ยคือเห็นเลยว่า
ในใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความห่วงใหญ่
กงไม่เคยพูดแต่แสดงออกค่ะแสดงออกด้วยการกระทำนี่แหละ
ว่ารักอาม่าไม่เปลี่ยนแปลง
หลานสาวที่โพสต์บอกว่าอยากจะให้เรื่องราวของอากงอาม่า
เป็นตัวอย่างให้กับคู่รักในปัจจุบัน
ที่เดี๋ยวนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีความอดทน
เลิกรากันง่ายนะคะ
อยากให้โพสต์ที่มายแชร์ไปนี้เป็นต้นแบบรักที่ดี
ทำให้สังคมไทยเข้ามารับรู้ค่ะว่าความรักแท้ยังมีอยู่จริง
กงสามารถดูแลม่าได้
ไม่ว่ากงจะอายุจะแก่แล้วจะไม่ไหว
กงก็จะมีความพยายามว่าจะต้องดูแลให้ดีที่สุด
จะต้องให้ม่าสบายไม่ลำบากอย่างนี้ค่ะ
อยากให้ความรักของกงกับมาเป็นต้นแบบรักในปัจจุบัน
ให้คนเอาไปเป็นต้นแบบอะค่ะ

แม้จะเป็นงานศพของอากงอาม่าแต่มันก็มีเรื่องราวของอากงอาม่าที่ทิ้งไว้ให้ลูกหลานแบบ

ไปทั้งทีก็เลยถามทั้งเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
เพื่อนบ้านท่านนี้ชื่อว่าคุณสวนีแสงโพรงนะครับ
บอกว่าสนิทกับครอบครัวของอากงอาม่ามาก
รู้จักกับอากงอาม่าตั้งแต่เด็กเลย
บอกว่าไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้เลยนะ
เคยเห็นถึงความรักแท้ที่แท้จริงของชาวปากน้ำปรานนี่แหละ
อากงอาม่าเสียชีวิตลงพร้อมกันทั้งคู่
ด้วยความรักแท้ที่แท้จริง
กงอาม่าไม่เคยจากกันไปไหนเลยในตอนที่มีชีวิตอยู่
ตั้งแต่เด็กเห็นอากงอาม่ามาเนี่ย
กงอาม่าเป็นคนใจดีช่วยเหลือคนอื่นมาโดยตลอด
ไม่เคยคดโกงใครเป็นที่รักของชาวบ้านที่นี่หมด
แบบไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ตั้งแต่เกิดมา
เป็นความรักที่แบบไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไงดี
แบบไม่เคยเจอแบบคู่นี้แบบไปพร้อมกันอะไรอย่างนี้
แบบอีกคนไปตีสามแล้วอีกคนมาห้าโมงอะไรอย่างนี้
โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยเกิดหมาไม่เคยเจอเลยนะแบบเนี้ย
แบบคู่ที่เขารักกันมากอะ ก็เห็นเขาไหมตั้ง
แต่สมัยเราเด็กอะไรอย่างเงี้ยคือบ้านเขาจะขายของอย่างเงี้ย
แล้วเขาเป็นคนดีมากเป็นคนตรงแบบไม่มีใครว่าบ้านนี้ไม่ดี
แบบเขาไม่เคยคดไม่เคยโกงอะไรอย่างเงี้ยแบบตรงตลอด
แต่บ้านเขาเป็นคนตรงแล้วคนซื่อบ้านเนี้ย
แล้วก็ไม่เคยว่าใคร ทั้งกงทั้งม่าเลยอะ เขาใจดี

แล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความห่วงใยของอากงอาม่านะครับ
ห่วงใยกันจนกระทั่งสิ้นลมหายใจนะครับ
ก็ถือว่า ความรักของอากงอาม่าจะเป็นต้นแบบของรักแท้ให้กับทุกคนได้
ยุคสมัยนี้ยุคปัจจุบันนี้ขอให้มั่นใจกันได้ว่ารักแท้มีอยู่จริง

ดูเรื่องราวของอากงอาม่าแล้วดีต่อใจ
ดีต่อใจจริงคุณผู้ชมบอกโหดูแล้วแบบน้ำตาจะไหลอาจจะร้องไห้

คุณแม่เป็นลูกครึ่งนะคะคุณพ่อก็ชมคุณแม่ว่า
ตอนเธอแก่นี่เธอสวยกว่าสาวอีกนะ
ฉันว่าเธอสวยกว่าชมพู่อารยาอีก โอ้โฮ

คนสมัยก่อนเขารักกันนะ
ค่ะ ก็ขอให้เจอรักแท้เร็วนะฮะ